นะฮะ วันนี้เราจะไม่มีการรายงานสถานการณ์สด เพราะว่าเหตุการณ์ยังค่อนข้างจะปกติกันอยู่ แต่จริงๆแล้วรู้สึกว่าวันนี้กลุ่มผู้ชุมนุมจะไปรวมตัวกันที่ไหนฮะวันนี้ ที่สนหัวหมากแล้วก็เห็นบอกว่าจะครับผม ฮะ โอเค ค่ะ สนหัวหมากใช่ไหมสน
ไปกันที่เดอะมอลล์ใช่ไหมน้อง เดอะมอลล์หน้าแถวแถวบางกะปิ นะฮะณวันนี้เท่าที่เรารู้ก็คงจะได้ไปเห็นเรียบเรียบเรียงในไทยรัฐนิวโชว์ แต่ในขณะเดียวกันครับวันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นวันที่สอง เป็นวันที่สองของการที่บอกว่าเฮ้ยจะหาทางออก ของ ของขอบางกะปิ ครับ ฮะ อือ ฮึ ค่ะ งของม็อบเนี่ย ปัญหานี้
หาของประดับชาติเนี่ย จะหาทางออกแต่จะผ่านรัฐสภา ปรากฏว่าคนก็บอกเฮ้ย มันไม่ใช่อะ ครับ อือฮึนั่งฟังกันมาแล้วยังบอก ไม่ใช่ คือนั่งฟังแล้ว มดนั่งฟังแล้วอะฮะอ๋อ อาจจะแก้ปัญหาไม่ได้อือฮึครับ นั่งฟังแล้วไม่ใช่อะ หลายๆคนก็พูดไม่ใช่อะ มันอาจจะแก้ปัญหาไม่ได้หรือเปล่า หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ นะฮะก็ต้องรอกันไปดูแต่วันนี้แน่นอนมันเป็นการประชุมร่วม ระหว่างสส กับสวอีกหนึ่งคนที่วันนี้การประชุมนะฮะแล้วก็คนจับตามอง อะฮะครับ ค่ะ
คือใครครับปีชาก็คือน้องชายของวิกตุนะฮะซึ่งคุณปีชาเนี้ยมาในฐานะสอวรมาในฐานะสอวรซึ่งจริงจริงแล้วเนี้ยคนก็จับตามองเอ่อคุณปีชาเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยได้มีโอกาสเห็นคุณปีชาน้องนายกตุสักเท่าไหร่เพราะว่าก็บอกว่าวันนี้คุณปีชานะฮะเป็นน้องชายวิกตุเนี้ยมาถึงรัฐ
น้องชายของนายกเนี่ย นะครับเขาก็มาร่วมประชุมนะอย่างที่เราบอกว่าการประชุมครั้งนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นการประชุมร่วมประชุมสมัยวิสามัญในฐานะสวและก็ที่สส ฝ่ายค้านและก็สสฝ่ายรัฐบาล รวมถึงคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็ต่างมาประชุมกันนะฮะตามมาตราหนึ่งหกห้าของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรสยามถึงปัญหาสำคัญครับ อืมฮึ ฮะ ครับ ที่เกี่ยวข้อง ฮะ

มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ หรือท้องสนามหลวงวันนั้นจำ ได้ไหมฮะ ท้องสนามหลวงระหว่างวันที่สิบเก้าถึง ยี่สิบกันยายน อันนี้คือความผิดที่หนึ่ง เขาบอกว่ามันมีความผิดตามข้อหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งหก ใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตความผิดตามพรบชุมนุมสาอ่าฮะโอเคใช่ครับ อ่าฮะ โอเคครับ อืม อืม ฮะ
ว่าจะหลบหนีแ ละก่อให้เกิดความวุ่นวายอีกซึ่งมีทนายนะครับเตรียมยื่นหลักทรัพย์เนี่ยเป็นเงินค้ำประกันในในชั้นศาลไว้แล้ว ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลว่าจะอนุมัติหรือไม่ นะครับ ครับอือ ฮึ ค่ะ อา
ส่วนกรณีการชุมนุมปิดธรรมเนียบรัฐบาลวันที่สิบสี่ตุลาคมนั้น
ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อเก่าหา อันนี้คือสองข้อเก่าหาแรกไปก่อน โอเค ครับ
ขนาดเดียวกันอย่างที่เราบอกกันนะฮะวันนี้เป็นวันสุดท้ายเป็นวันที่สอง
เป็นวันสุดท้ายที่สสและสวคณะคอรมอรวมถึงนายกจะร่วมอภิปราย
เสนอแนวทางออกของประเทศไทยเนื่องจากสถานการณ์บ้านเมืองหลังจากที่มีผู้ชุมนุมเนี่ยออกมาเคลื่อนไหว

แล้วก็มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองต่อเนื่องทุกวันจริงนะ ทุกวันจริง

ซึ่งเมื่อวานนี้นะฮะสมาชิกรัฐสภาอภิปรายไปแล้วเนี่ยสี่สิบเอ็ดคน
คาดว่าวันนี้น่าจะเสร็จประมาณสักสี่ทุ่ม

ล่าสุดฮะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมเนี่ย

มีสอสอบัญชีรายชื่อพักเสรีรวมไทย

กล่าวหาว่าเป็นคนผลักใสให้มีการแบ่งชนชั้น
เอาง่ายคือคุณวิรัตินะฮะวรสสิริน
เป็นสอสอบัญชีรายชื่อพักเสรีรวมไทย
ก็อภิปรายกล่าวหานะครับว่านายกนี่แหละ
เป็นคนผลักใสให้มีการแบ่งชนชั้น
นายกบอกว่าตนไม่เคยพูดเรื่องชนชั้นสักครั้ง
มีแต่คนรุ่นเก่าแล้วก็คนรุ่นใหม่ต้องทำงานไปด้วยกัน

ท่านมองว่าผมเป็นต้นต่อของปัญหาทั้งหมด
ลองกลับไปดูคือตอนนี้ทุกคนก็บอกว่าอะ

ถ้านายกลาออกคนเดียวสถานการณ์จะดีขึ้น ค่ะ

ถ้านายกลาออกคนเดียวสถานการณ์จะดีขึ้น

ว่า ทั้งหมดทั้งมวลทุกคนมองว่าเขา

แต่ไม่เคยพูดถึงพระเด็จการรัฐสภาที่
ย้อนกลับมาเหมือนกันเพราะว่าเอะอะเขาก็จะบอกว่านายกเนี่ยยึดอำนาจมารัฐประหารมาแต่นายกบอกอ้าว
แล้วทำไมไม่กลับไปพูดบ้างล่ะเรื่องที่เผด็จการรัฐสภาที่เกิดขึ้นมาเรามีเสียงนายกไหมฮะ อะเราลองไปฟังเสียงนายกกันฮะ วันนี้มันเกิดขึ้นในประเทศไทย
ลูกไปเคารพพ่อแม่ ลูกศิษย์ไม่เคารพครูอาจารย์
ผมถามว่าถ้าเป็นครอบครัวของใครก็แล้วแต่
ให้เป็นอย่างนั้นในครอบครัวของท่านหรือไม่ผมถามท่านเฉยนะครับ
การที่ท่านบอกว่าให้ผมทำสามหนึ่งสองสามสี่
ผมก็เรียนไปแล้วว่าผมเข้ามาด้วยอะไรหน้าที่ผมจบหรือยัง
ถ้ายังไม่จบผมก็จำเป็นต้องทำให้มันจบจะจบด้วยอะไรก็แล้วแต่
ผมไม่ได้ต้องการที่จะรักษาอำนาจไว้ให้นานที่สุดนะครับ

อย่างที่บอกนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการที่ไม่ได้ลาออกจากตำแหน่ง
ตามข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ไม่ได้ต้องการรักษาอำนาจแต่หน้าที่ของนายกยังไม่จบ
หน้าที่ผมยังไม่จบผมต้องทำให้จบ
ผมไม่ได้ต้องการรักษาอำนาจให้นานที่สุดแต่เป็นหน้าที่ของผมนะฮะ
นี่คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ย
กล่าวต่อการประชุมร่วมรัฐสภาสมัยวิสามัน
ที่มีการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติเป็นวันที่สองเนี่ยนะฮะ
นายกรัฐมนตรีกล่าวอีกว่าไงรู้ไหมครับหลายคนมองว่าตนเองเนี่ยเป็นต้นต่อของปัญหา
ในช่วงก่อนหน้านั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าลืมประวัติศาสตร์
หลายคนอาจจะลืมไปสิ่งที่เคยเกิดขึ้นก่อนปี สองพันห้า
ทั้งเรื่องการทุจริตที่มีหลักฐานชัดเจน
หรือการที่บ้านเมืองวุ่นวายทุกวันนี้เกิดจากอะไร
นายกเขาก็บอกให้ให้ลองกลับไปย้อนคิดดูซิ

เพราะหลายคนเนี่ยอาจจะความจำสั้น
นายกบอกว่า ความจำสั้นกันหรือเปล่า
นอกจากนี้ทุกรัฐบาลที่ผ่านมา
ก็มีการประกาศพรกรการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน

คือคนก็บอกอ้าวนายกฉกฉวยหรือเปล่าเอะอะเอะอะเขาจะประกาศ
พรกรฉุกเฉินเอ๊ะก็จะประกาศพรกรฉุกเฉินนะครับ
เขาบอกเลยทุกรัฐบาลที่ผ่านมา
มีการประกาศใช้พรกรการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน

แม้ว่าจะไม่สามารถไปบังคับใครได้
แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องตอบแทนแผ่นดินบ้านเกิด

ในแต่ละวันเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่คนอยากจะฟังมากที่สุด ว่านายกจะพูดว่ายังไงบ้าง ไม่เคยผลักไสประชาประชาชนให้แบ่งแยกคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่า แต่ต้องแต่ความต้องการให้คนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่า อ่าใช่ ครับ อือฮึ ค่ะ

นะครับร่วมกันพร้อมทั้งแสดงความกังวลในการทำลายสถาบันครอบครัวที่เกิดขึ้นในสังคมไทย
ทั้งอย่างที่เมื่อกี้แกพูดไปว่าทั้งลูกไม่เคารพพ่อแม่ลูกศิษย์ไม่เคารพครูบาอาจารย์

ส่วนเรื่องรัฐธรรมนุนปี สองพันห้าร้อย

วันนี้ถ้าคุณไม่แก้รัฐมนูลต่อให้เลือกตั้งยังไง
นายกประเทศไทยก็คือประยุทธ์จันทร์โอชา
ถ้าสมมุติไม่มีการไม่มีการแก้สวไม่มีการแก้
คุณจะเลือกก็อย่างที่พระเกจิอาจารย์เขาบอกไง
ว่าลุงตู่ดวงแข็ง ยังไม่ไปไหนหรอกเพราะอะไรฮะเพราะว่าตอนนี้ถ้าคุณไม่ได้ไม่ไม่เปลี่ยนรัฐธรรมนูญ ก็ยังได้นายกที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ อืม อ่าฮะ ถ้ายังสว
ก็ยังบอกกันอย่างนั้นนะเขาบอกว่าเนี่ยบางคนอยากความจำสั้นกันนัก
นายกก็ฝากมาบอกอย่างนี้นะ แต่พรุ่งนี้รายการถามตรงๆกับจอมขวัญ เออนะ
โหพรุ่งนี้นี่บิ๊กแมทนะมันเกิดขึ้นอย่างนี้ต้องบอกว่าคุณเอ๋ปรีนาไกรคุบ
นี่นะคะสสราชบุรีก็เป็นพักพลังประชารัฐก็มีการโพสต์ข้อความท้าให้คุณจอมขวัญเนี่ยแหละค่ะ
ทางไทยรัฐทีวีของเราเชิญน้องมายพัสราวรีหรือว่าจะเป็นคุณแพนกวินพริษฐ์ทนายอานนท์หรือว่าจะกี่คนก็ได้

รวมกันมาให้หมดเลยแล้วมาเจอกันในรายการพร้อมกับทิ้งท้ายแฮชแท็กบอกว่ากล้าเป้าหนู อืม
ทีนี้รายการค่ะบอกว่าคุณเอ๋ปรินาและน้องมายพัสราวรีตอบรับมาร่วมรายการแล้วค่ะ

พรุ่งนี้วันพุธที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวี

ซึ่งวันนี้เรามีเสียงของคุณเอ๋ปรีนาแล้วก็น้องมายด้วย

มีเรื่องที่จะคุยกันเยอะอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าก็จะได้มาพูดคุยกัน

นะคะเรา การ
แสดงออกสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกนั้นนั้น

แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายด้วย

แล้วก็อยากจะคุยนะคะ
ยูทูปแล้วรู้สึกจะไปเจอรายการพี่จอมขวัญ

ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่เชิญเอ๋ อย่างนี้ค่ะ
แล้วก็พอดูเขาสัมภาษณ์ก็รู้สึกว่า
คือในฐานะที่เอ๋เกิด

เอก็อยู่ค่อนข้างจะอยู่ระหว่าง

ของการสนับสนุน

การที่จะให้สภาเดินหน้าต่อไป
แล้วก็สนับสนุน สิ่งต่างวัฒนธรรมต่างที่เราสืบทอดกันมา
ก็ทุกอย่างเราก็ยังอยู่ในกรอบของกฎหมายที่เราอยาก
มีแค่ความประสงค์ดีที่อยากจะต้องทราบอยากจะต้องการทราบข้อมูลที่ชัดเจนนะคะ

เต็มพร้อมเสมอค่ะเพราะว่า จริงๆแล้ว
หนูมองว่าก็เป็นการที่ดีเหมือนกันค่ะที่ได้ นี่นะเป็นเสียงของท่าน

ต้องดูจะถึงเวลาเอ๋ไปบ้าบอใส่เขาไม่ได้นะ

อุ้ยเมื่อวานไม่ดูเขาประชุมเขาแบบอภิปรายอะ
เขาบอกปารีนาเมื่อวานท็อปฟอร์ม
เขามีแบบต้องทำการบ้านมานะเข้าไปทีนึงอะพี่ เขาบอกว่าเมื่อวานปรินา top form แบบอภิปรายรู้เรื่องสุด มีสาระที่สุด ถูก
แล้วพูดไม่หยุดเลยไปเรื่อยเลยตุ๊บ อ่านหรือเปล่า

เดี๋ยวพรุ่งนี้ปารีนา top form เมื่อวานนี้ top form อยู่
คนชื่นชมว่าโอ้โหเมื่อวานนี้ในสภาปรินาพูดแบบว่าได้ใจ

คุณปรินาเขาบอกแล้วว่าเขาเกิดหนึ่งเก้า
เขาก็อยู่ในช่วงแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างดังนั้น
อยากจะฟังจากเขาดูว่าก็ยังไงนะคะกับเด็ก
ทีนี้วันนี้ค่ะที่เราบอกไปก็มีการนัดรวมตัวกัน

ทางด้านพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอก
เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็เปิดเผยถึงกรณีนี้นะคะ
บอกว่าการรวมตัวกลุ่มเพื่อชุมนุมอยู่ที่ถนนลาดพร้าวเนี่ย
ซึ่งเป็นเส้นทางหลักในการสัญจรมีปริมาณรถจำนวนมาก
ประกอบกับว่ามีการก่อสร้างรถไฟฟ้าในบริเวณดังกล่าวด้วย
ก็เลยอยากจะให้หลีกเลี่ยงเส้นทางค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหน้าห้างเดอร์มอลบางกะปิถนนลาดพร้าวขาเข้านะคะ
ตั้งแต่แยกบางกะปิถึงแยกแฮปปี้แลนด์
ส่วนเส้นทางที่จะแนะนำให้ประชาชนใช้เพื่อหลีกเลี่ยง
ผลกระทบทางด้านการจราจรเนี่ยนะคะ
ก็ได้แก่ถนนรามคำแหงถนนหลังห้างก็จะเป็นด้านหลังนะคะ
แล้วก็ถนนลาดพร้าวถนนรามคำแหงถึงซอยมหาดไทยสอง
ถนนลาดพร้าวลาดพร้าวหนึ่งร้อยสามสิบลาดพร้าวขาออก

นั่นคือของคณะราชถูกต้องไหมฮะ

ในขณะเดียวกันผู้ชุมนุมใส่เสื้อเหลืองเนี่ย

ขนาดอีกหนึ่งคนที่วันนี้มีการพูดถึงกันเยอะที่สุดนี่

คือคุณบินบรรลือฤทธิ์ฮะคุณบินบรรลือฤทธิ์เนี่ย
ประกาศนัดรวมตัวรวมพลแสดงพลังออกมาร่วมกันปกป้องสถาบัน

ประกาศออกจากการทำงานมูลนิธิร่วมกระตันยู
บอกว่าเพื่อความสบายใจขององค์กร
แล้วก็เมื่อวานต้องยอมรับทวิตเตอร์มีทั้งถล่มคุณบิน
บางคนก็พูดถึงโอ้โหคุณบินมา
คุณบินก็ได้โพสต์ข้อความประกาศนัดรวมพลคนไทย
อีกหลายสิบล้านคนเขาคงจะหมายถึงพลังเงียบ
ที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำที่ตนเห็นว่าเป็นการจาบจ้วงต่อสถาบัน
โดยระบุว่าเจอกันในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
พฤศจิกายนถามคุณบินไปรวมตัวกันที่ไหน
คุณบินนัดกันที่วัดพระแก้วฮะ
อยู่ได้แต่บริเวณด้านนอกนะข้างในเข้า เขาบอกว่าหนึ่งพฤศจิกายนนี้ที่วัดพระแก้ว
ส่วนเรื่องเสื้อนะฮะส่วนเสื้อให้ใส่เป็นสีเหลืองกับชมพู
ขอบคุณมากที่ทุกคนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
ผมไม่ได้สร้างความแตกแยกแต่อยากจะสร้างความรัก
ที่มีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ให้สืบต่อไปจนถึงชั่วลูกชั่วหลาน
อันนี้คือสิ่งล่าสุดที่คุณบินบรือฤทธิ์ได้โพสต์มาในวันนี้
เพราะฉะนั้นของม็อบของคุณบินบรือฤทธิ์ก็จะเกิดขึ้นอีก

เสื้อของคุณบินก็จะเป็นสีเหลืองกับสีชมพู
แต่เราก็ต้องกลับมาดูว่าคณะราชเขาจะประชุมนุมกันที่ไหนอีก

ม็อบเข้าใจได้แต่อย่าลืมเรื่องพายุกำลังจะมาอีกแล้วค่ะ

พายุโมลาเบลอันนี้มีการวัดดวงกันเกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าเขื่อนมูลบนยังไม่พร่องน้ำจะมาซ้ำเติมอีกหรือเปล่า
เพราะตอนนี้เนี่ยโอ้ความจุทะลุไป เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานสถานการณ์น้ำจากกลุ่มน้ำลำพะเพลิงค่ะ
เอ่อท่วมหลายพื้นที่ในจังหวัดนครราชศรีมา
ล่าสุดปริมาณน้ำส่วนหนึ่งยังคงอยู่ที่อำเภอโชคชัย
ช่วงตำบลท่าอ่างแล้วก็ตำบลด่านเกวียน
เนื่องจากว่าเป็นจุดที่รองรับมวลน้ำ
แล้วก็กระจายมาจากพื้นที่ด้านบนด้วยนะคะ

ทำให้ยังคงมีน้ำท่วมขังบ้านเรือนประชาชนกว่าหนึ่งร้อยครัวเรือน
ส่วนปริมาณน้ำภายในลำน้ำมูลซึ่งอยู่ถัดไปเนี่ย

แล้วก็ยังไหลลงไปสมทบกับปริมาณน้ำ
ภายในลำน้ำมูลที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ก็เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้ว
หมู่บ้านในพื้นที่ตำบลท่าช้าง
ซึ่งประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนกว่า หนึ่งพัน หลังคาเรือน
ขณะที่เขื่อนมูลบนนะคะอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมาเหมือนกัน
ก็เป็นอีกหนึ่งเขื่อนหลักของจังหวัดเลย
มีปริมาณกักเก็บจ่อจะเต็มความจุแล้ว
ต่อจากเขื่อนลำพระเพิงแล้วก็เขื่อนลำตะคองนะคะ
แต่ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำการพร่องน้ำออกจากเขื่อน
เนื่องจากว่ายังสามารถรับน้ำได้อยู่อีกสิบล้านลูกบาทเมตร
ประกอบกับสถานการณ์น้ำในลำน้ำมูลยังล้นตลิ่งอยู่ในหลายจุด
และบำรุงรักษารำมูลบน
ก็เปิดเผยบอกว่าปริมาณน้ำล่าสุด
ภายในเขื่อนลำมูลบนก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบล้านลูกบาทเมตร
คิดเป็นร้อยละก็คือเก้าสิบสามของความจุเขื่อนทั้งหมด
ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านลูกบาทเมตรเพราะอย่างที่บอกตอนนี้อยู่ร้อยสามสิบ
ระดับน้ำก็อยู่ต่ำกว่าทางระบายน้ำฉุกเฉิน
ประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรก็ยังสามารถรับน้ำได้อีก
คาดการณ์ว่าพายุโมลาเบชื่อนี้นะคะ
จะส่งอิทธิพลทำให้มีฝนตกในจังหวัดนครราชศรีมา
ในช่วงวันที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบตุลาคมนี้

ถูกอ้อมพรุ่งนี้แหละค่ะพรุ่งนี้ละยี่สิบแปดตุลา
ซึ่งในช่วงนั้นลำน้ำมูลน่าจะเริ่มลดระดับลงบ้าง
อย่างไรก็ตามก็ยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
เพื่อจะบริหารการจัดการน้ำให้อย่างทันท่วงที
แต่แน่นอนอย่างที่เมื่อกี้รถเมย์พูดนะฮะพายุไต้ฝุ่นโมลาเบ
ก็อย่างที่บอกพรุ่งนี้เป็นวันแรกที่จะเข้าประเทศไทยแล้วล่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ขอแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนว่า
ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ ตุลาคม
ขอให้เตรียมรับมือกับพายุไต้ฝุ่นโมราเบนะฮะ
จากบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางจะส่งผลให้พื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้
คือเอาแค่แทบทุกภาคจะมีฝน

ครึ้มมาแล้วครึ้มทั้งวันเลยครึ้มมาแล้วยี่สิบแปดเนี่ย
จังหวัดที่จะต้องโดนเราไปที่อีสานกันก่อนนะครับ ครับ
ตะวันออกเฉียงเหนือสกลนครนครพนมกาลสินมหาสารคาม

อำนาจเจริญสุรินศรีสะเกดแล้วก็อุบลราชธานี

ภาคตะวันออกปราจินบุรีสะแก้วจันทบุรีและตราด

เหนือจังหวัดที่จะต้องระวังนะฮะก็จะประกอบไปด้วย
เพชรบูรณพิศนุโลกพิจิตรสุโขทัยตากและกำแพงเพชรนะครับ

ชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาลสินร้อยเอ็ดยะโสธร
มุกดาหารอำนาจเจริญนครราชศรีมาบุรีรำ
สุรินศรีสะเกดและอุบลราชธานี

ภาคกลางเกือบทุกจังหวัดนะครับ
นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาฏลบบุรีสระบุรี
บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีนครปฐม
พระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรี
สมุทรสาครสมุทรสงคราม
รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ภาคตะวันออกนครนายกปราจินบุรีฉะเชิงเซาสะแก้ว
ชนบุรีระยองจันทบุรีและตราด
ในขณะเดียวกันภาคใต้ไปตั้งแต่เพชรบุรีเลยครับ
เพชรบุรีประจวบคิริขันชุมพรสุราธานีระนองพังงา
ภูเก็ตกระบี่และสตูน
ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวเนี่ยระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
และลมแรงซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพันธุ์
น้ำป่าไหลหลากได้รวมถึงหลีกเลี่ยงการเดินเรือ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองโดยสามารถติดตามสถานการณ์

อันนี้น่าจะมาจากทางฝั่งเวียดนามเหมือนกัน
ใช่นะครับผมฝนตกให้เก็บผ้านะฮะถ้าเจอคนไร้ค่าให้เก็บผ้ามาอยู่กับพี่

นะคะน้ำยาปรับผ้านุ่มสมาร์ทก็คือแบบว่าลดกลิ่นอับชื้น
ดอกนี้สวยมากสุดยอดมันมาถูกทางแล้ว
ในระหว่างที่เรารายงานกันเมื่อกี้นี้

มีการกรีดเลือดกันกลางสภา

เขาบอกว่ากรีดให้นายกดูเป็นสามแผล

ให้นายกดู เดือดมากนะตั้งแต่เกิดมาพี่เช้าเพิ่งเคยเจอ
คุณเป็นสอสอชื่อคุณวิสานเตชะธีราวัฒน์สสเชียงรายพักเพื่อไทยฮะ
ก็ได้อภิปรายประเด็นการชุมนุมของนักเรียนนิสิตนักศึกษา
ซึ่งไม่ต้องการให้รัฐบาลเนี่ยใช้ความรุนแรงและอยากให้นายกรัฐมนตรีเนี่ย
มารับฟังปัญหาของเด็กด้วยมีเรื่องอยากพูดแล้วก็คิดแล้วต้องทำอะไรสักอย่าง
ตนเป็นสอสอมาตั้งแต่ปีสองเก้าตนรักสภานะฮะมิบังอาจที่จะทำอะไรให้สภาเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง
นะแล้วก็บอกว่าอย่างที่บอกหลังจากนั้นพูดจบปุ๊บก็ถอดสูตรออก
เขาถอดสูตรออกถอดสูตรออกปุ๊บก็ถกแขนเสื้อขึ้นมา
แล้วก็ใช้มีดปอกผลไม้เนี่ยนะที่เตรียมมาเนี่ยกรีดท้องแขนนะฮะ
อืมใต้ท้องแขน กรีดตรงท้องแขน ด้านซ้ายสามครั้ง
ปรากฏว่าก็สร้างความช็อกให้กับคนที่การประชุมครั้งนี้เลย
คนเดียวใช่ไหมคนเดียวฮะวันนี้สอสอมีการกรีดใต้ท้องแขนเนี่ย
สามแผล เขาพก มีดเข้าไปด้วยโอ้ โห เขาพก มีดเข้าไป ได้ด้วยเหรอ
มีดปอกผลไม้ มันพกได้อะต้องตรวจร่างกายก่อนนะนะ
โลหะมันเข้าไปไม่ได้นะจริงนะครับผม
อะมาถึงเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนอยากทราบนะครับ
ซุปเปอร์คาร์แก๊งเว็บพนัน ดาราหนุ่มคือใคร

ถูกต้องนะครับที่เรานำเสนอไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว

จากกรณีที่เจ้าหน้าที่นะฮะศูนย์อาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนำหมายค้นของศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับ
เข้าตรวจค้นโกดังนะครับผมไม่มีชื่อฮะในซอยบางใหญ่บางคุรัฐ
พร้อมยึดรถหรูจำนวนหลายคันนะครับที่คาดว่าน่าจะมีความเชื่อมโยงกับ
เครือข่ายพนันออนไลน์มูลค่ากว่าหมื่นล้านบาทเลยทีเดียว
ล่าสุดวันนี้ครับพลตำรวจตรีสันติชัยนิรามัยนะครับผม
ผู้บังคับการสืบสวนนะฮะกองบัญชาการตำรวจนครบาน
พร้อมกับเจ้าที่ตำรวจนะครับศูนย์ปรับปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้ทำการสืบสวนในทางลับครับ
พบว่าผู้ที่เคลื่อนย้ายรถหรูทั้งสี่คันเนี่ยมาซุกซ่อนภายในโกดังคือ
นายวิศววิทย์นะครับหรือว่าน้องเอิร์ท
นักแสดงหนุ่มช่องสามครับโดยขับรถออกมาจากบ้านของนายแทนไทย
รงกุลนะครับที่อยู่ในซอยประเสริฐมนุกิจเนี่ย
ยี่สิบเก้า ด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์นะครับ
สารสนเทศนะครับผมสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเปิดเผย

นพญาไทเตรียมออกหมายเรียกนายวิสวิศววิทย์นะครับผมมาให้ข้อมูลในเร็วๆนี้นะครับหลังมีพยานหลักฐานนะเป็น
กล้องวงจรปิดพบว่าผู้ขับรถหรูไปเก็บไว้ที่ก
ดังย่านบางใหญ่เป็นน้องเอิ้นจริงครับ นะฮะจึงต้องเรียกมา ค่ะ

ขนาดไหนนะครับซึ่งตามกฎหมายพนัน
ไลน์เนี่ยถือว่าเป็นความผิดมูลฐานนะครับ
หากนำเงินไปใช้หรือแปลงสภาพอย่างอื่นเนี่ยก็จะ
เข้าข่ายความผิดตามพรบฟอกเงิน

ใครที่เกี่ยวข้องด้วยไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือ

หรือว่าถือมีความผิดเท่ากันนะครับ

เบื้องต้นพบว่านายเอิร์ธมีส่วนเกี่ยวข้องเรื่อง
การช่วยเหลือทรัพย์สินของนายแทนไทยครับ
เบื้องต้นนะครับมีการช่วยเหลือด้วย
ส่วนความผิดเรื่องการพนันออนไลน์ยังไม่พบนะฮะ
และเชื่อว่ามีความสัมพันธ์กับนายแทนไทยเพราะ
สามารถเข้าไปในบ้านแล้วก็นำรถออกมาได้
หากสอบปากคำแล้วมีความเกี่ยวข้องนะครับ

ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อย่างไรก็ตามครับจากการสืบสวนยังพบว่า
มีอีกหลายกลุ่มที่มีพฤติการกระทำผิดนะครับ
ลักษณะเดียวกันกับเครือข่ายของนายแทนไทย
ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสืบสวนติดตามจับกลุ่มนั่นเองครับ

ก็มีชื่อแล้วก็ เพราะว่าเราเห็นแล้วเจ้า
แต่ละคนอายุเด็กหมดเลยไหม ใช่

แล้วก็ธุรกิจของเขาก็คือเป็นหมื่นล้านนะครับผม

นะในกล้องวงจร แต่คนนี้คือดาราที่มันหลายคนเพราะว่าตอนนั้นน่ะ
เขาเอาเงินมาทำหนัง เขาเอาเงินมาทำหนัง อืม
ปรากฏว่าตอนบวงสวงหนังอะ

เหมือนแม่มณีอะ
นะครับแล้วก็ไม่ได้ถ่ายทำไป ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ ช่วงหน้าเราเปิดตำนานสุสานเด็กตายท้องกลม ครับผม
มีเรื่องลี้ลับเยอะทีเดียวค่ะเดี๋ยวมาฟัง ผิวดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน
ในระหว่างที่เมื่อกี้พักเบรกโฆษณาฉันก็ได้คุยกับคุณเอิร์ธ อ่าฮะ
เบิร์ตแกไปทำอะไร นะฮะเขาก็ตอบมาอย่างนี้ผมไม่รู้เรื่องจริงครับนะ
แล้วก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะออกมาพูดทีเดียว
ข่าวที่ออกเนี่ยตอนนี้มันแรงไปหน่อยนึงนะครับ
รอให้ทนายเนี่ยตอนนี้คือเป็นเป็นเรื่องของทนายแล้วถูกต้องไหมฮะ
เพราะตำรวจเขาเรียกไปแล้วเขาก็ไปแล้วเดี๋ยวรอให้ทนายรวบรวม
แล้วเขาจะออกมาพูดทีเดียวว่าไม่ได้เกี่ยวกัน
ซึ่งก็ต้องดูกันว่าน้องจะออกมาพูดว่ายังไงเอิร์ธจะพูดว่ายังไง
เพราะว่าในที่สุดแล้วคือมันก็ทำเกี่ยวกับรถแต่งรถแต่งรถอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นอันนี้ล่าสุดที่ฉันคุยกับเอิร์ธมาเลยในขณะที่ดำเนินรายการ
มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรก็ได้ ต้องดูกัน

อีกเรื่องหนึ่งค่ะสถานการณ์ไฟป่าที่ยืดเยื้อทีเดียวที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาค่ะ
ราว หกสิบ กิโลเมตร ทางตะวันออกเฉียงเหนือของนครลอสแองเจลิส

ก็สั่งอบพยพประชาชนกว่า หกหมื่น คนหลังจากไฟป่าซิเวอราโดไฟประทุขึ้นใหม่
ก็ส่งผลให้ไฟป่านั้นลุกลามเผาวอดพื้นที่ไปแล้วกว่า

ศูนย์บริการสภาพอากาศแห่งชาติประกาศเตือนภัยคงระดับไว้ที่สีแดงเลย

หรือว่ามีความเสี่ยงสูงต่อเหตุไฟป่า

และเขตเวนทูรามีความเป็นไปได้ว่า
จะลุกลามขยายวงกว้างอย่างรวดเร็ว
ด้วยพฤติกรรมของไฟป่าที่รุนแรง
แล้วก็ระยะทางไกลที่ลูกไฟตก

ก็ส่งผลให้ไฟป่าเป็นภัยคุกคามต่อชีวิตและทรัพย์สิน
ขณะที่นายไบรอันเฟเนซี่
ผู้อำนวยการสำนักงานดับเพลิงท้องถิ่น
ก็เปิดเผยบอกว่ามีเจ้าหน้าที่อย่างน้อยสองนาย
ได้รับบาดเจ็บระหว่างปฏิบัติหน้าที่
เรื่องต้นก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็แจ้งไปยังครอบครัวของเจ้าหน้าที่ทั้งสองนายแล้ว
ส่วนอาการยังต้องรอทางทีมแพทย์วินิจฉัยอีกทีหนึ่งค่ะ ครับผม
อบพยพคนกว่าหกหมื่นคนทีเดียว
ทุกปีเลย เนาะ ทุก ปี จริง ทุก ปีเนาะ มา ช่วงนี้ อือฮึ ใช่ ช่วงปลายปีแบบนี้เนาะ
ทิศทางลมเปลี่ยน ทิศทางลมเปลี่ยนแล้วก็อากาศแห้งด้วย
เดี๋ยวนี้แบบไฟไหม้กันน่ากลัว น่ากลัวขนาดนี้เลยอะ ใช่

อีบ้า อร่อยใช่ไหม อร่อยอะมีข้าวเหนียวด้วย
เดี๋ยวมดเอาไปทำมั่งก็ดีนะพี่ว่าเด่นดีแสบตาเลยทีเดียว
จูเนอร์สีโครเมียมครับคุณผู้ชมฮะวิ่งกลางแดดเจอแสงสะท้อน
ถกสนั่นทำได้หรือไม่กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงนะ
อย่างมากในโลกโซเชียลออนไลน์นะครับ นี่ฮะมันโอ้โห มันสะท้อนไปไหม
จัสตินบีเบอร์ฮะนะครับผมเมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งได้โพสต์
รูปรถ Fortuner สีโครเมียมครับพร้อมติดแฮชแท็กว่า
แฮชแท็กสีเจ็บมากพี่หลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปเนี่ย
ตกเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากว่าเป็นการกระทำที่ถูกกฎหมายหรือไม่
สามารถทำสีรถแบบนี้ได้เหรอล่าสุดครับแฟนเพจ เฟซบุ๊กลองวิเคราะห์ดู
นะครับก็ได้หยิบเอาประเด็นดังกล่าวเนี่ยมาพูดถึง
ซึ่งชาวโซเชียลเนี่ยเสียงแตกนะครับเนื่องจากบางส่วนมองว่า
เป็นความชอบส่วนบุคคลสามารถทำได้แต่อีกฝ่ายก็เห็นแย้งว่า
แม้จะสามารถทำสีแบบนี้ได้ก็จริงแต่ก็ควรเห็นใจเพื่อนร่วมถนนด้วย
นะครับเพราะเมื่อรถสีดังกล่าวเนี่ย
ไปกระทบกับแสงแดดเสร็จเรียบร้อยแสงแดดเนี่ยหรือว่าแสงไฟก็จะสะท้อน
เข้าตาใส่ของผู้ขับรถคันอื่นอาจจะทำให้ผู้ขับรถคันอื่น
เกิดอุบัติเหตุได้ทั้งนี้นะฮะจากการต่อตรวจสอบนะครับ
ไปยังประกาศของราชกิจจานุเบกษานะครับระเบียบของกรมการขนส่งทางบกนะครับ
ด้วยการกำหนดสีแล้วก็ลักษณะของรถตามกฎหมายรถยนต์เนี่ย
ฉบับที่สองพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ
พบว่าไม่ได้มีข้อห้ามทำสีดังกล่าวไว้แต่อย่างใดครับ
อันนี้มันก็เข้าใจนะเป็นความชอบส่วนบุคคล

พี่แต่มันเวลามันกระแทกตามันอันตรายมากเหมือนกันนะ

แค่เลี้ยวเสี้ยวเดียวแล้วบางทีมันเข้าตา
ไม่ทันเห็นรถที่ออกมามันก็อันตราย
ตัวคนขับไม่เป็นไรแต่คนอื่นรอบด้านอาจ

วาวเนี่ย วัยรุ่นก็ชอบไง

อ้าวท่านผู้ชมฮะถ้าสมมุติคนอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
จะมีเรื่องเล่าเรื่องราว
ที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควรนะครับ
อยู่บริเวณข้างศูนย์มูลนิธิกุศลวิเศษชายชาญริมถนนวิศาสตร์ สายวิเศษโพทอง
จังหวัดอ่างทองเนี่ยตรงนี้เป็นอะไรฮะตรงนี้เป็นที่ตั้งสุสานป่าช้าฝังเด็กตายทั้งกลม
คือตายในท้องน้อง คือไม่ใช่แบบว่าเด็กที่ออกมาแล้วตายนะ
คือต้องตายในท้องแม่หรือที่เขาเรียกว่าตายเด็กตายทั้งกลมนั่นแหละ
คุณเห็นไม้ที่ปักปักปักอยู่ไหมเมย์ อันนั้นคือเป็นจำนวนศพ
คือจำนวนศพ อ๋อก็คือใครที่มีเด็กตายทั้งกลมก็ฝังไว้ที่นี่
นั่นก็คือจำนวนศพซึ่งความเชื่อเขาแล้วเนี่ยคือสมมุติแม่ตายแล้วลูกยังอยู่ในท้องเนี่ย
จะต้องเอาลูกออกมาก่อนจะต้องแยกศพก่อนเป็นสองศพถูกต้องไหมฮะ
แม้เด็กจะตายอยู่ในท้องเนี่ยยังไงก็ต้องแยกเด็กออกมาก่อน
นั่นคือความเชื่อแล้วบางคนเนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยยังเผาไม่ได้เลย
ความเชื่อบางอันบอกว่าถ้าเผาไปเลยเนี่ยวิญญาณแม่ลูกจะเฮียนมาก
ที่เขาเรียกว่าผีตายทั้งกลมหรืออะไรอย่างนี้เขาก็จะต้องมีการแยกกันไป
ปรากฏแหมความเชื่อนี้คนเขาก็เชื่อก็เลยมีการเอาเวลาที่แยกเด็กอะ
แยกศพเด็กออกมาปุ๊บก็จะมาฝังไว้ที่นี่อืม
ปรากฏณวันนี้กลายเป็นไฮไลท์ของจังหวัดอ่างทองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เป็นสุสานป่าช้าฝังเด็กตายทั้งกลมนี่จะมีการปักไม้พร้อมพวงมาลัย
เห็นไหมแต่ละอันก็จะมีคนเอาพวงมาลัยมาให้เนี่ย

เต็มสุสานไปหมดเลยตุ๊กตาปั้นเต็มไปหมดเลย
มาร์คแห่งใหม่ถูกฮะนะครับแล้วก็มีเทวรูปจำนวนมากที่ชาวบ้าน
เนี่ยจนถึงทุกวันนี้ก็ไม่มีใครกล้าไปเก็บค่ะไม่มีใครกล้าไปเก็บ
จะกล้าเก็บอะมด คือตอนนี้หมายถึงว่าเป็นจุดมีจุดเส้นไหว้
ไว้ไว้ฝังศพเด็กอย่างเดียว คุณดูดิ คือเขามีเป็นโซนนะ
โซนฝังศพโซนที่ถวายของเล่นโซนที่ต้องจุดอ่า
แล้วก็ไหว้ก็มีแยกโซน เอาง่ายง่ายตอนนี้ของเล่นเต็มไปหมดนะฮะ
คือเมย์เอ้ยใส่ได้เป็นปีอะ แต่ก็ไม่มีใครกล้าเอาไป นะฮะ
แม้กระทั่งเทวารูปรูปกุมารทองรูปปั้นสิ่งลี้ลับ
ตรงนี้เขาบอกเด็ดกว่านั้นคือมีอะไรรู้ไหมฮะเห็นรูปปั้นผู้หญิงไหม
มีต้นตะเคียนเป็นหัวหน้าโอ้โหมีต้นตะเคียน
แล้วก็แกะสลักเป็นรูปหญิงสาวสวยขนาดคนเท่าคนจริงเนี่ยนะครับ
ที่มีคนไปพบว่าถูกทิ้งไว้อยู่กลางทุ่งนาเนี่ยต่อมานะครับ
เมื่อสิ้นสุดคดีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำมา
ไว้ที่บริเวณสุสานนี่แหละคือเอาง่ายพวกศพเด็กพวกนี้
ชาวบ้านก็ไม่พลาดที่จะเดินทางมาขอโชคขอราบกันเป็นประจำนะ
เมื่อประสบผลสำเร็จมันก็เลยเป็นเช่นนี้
ของก็เลยเต็มไปหมดคนก็จะเอาสิ่งของเนี่ยมาเส้นไหว้
ซึ่งก็มีหลายคนไม่เชื่อมาท้าทายฮะ
เขาบอกเจอดีไปตามตามกันเลยครับเจอดีไปตามตามกันเลยฮะ
อะเขาก็ไปถามผู้ดูแลสุสาน ผู้ดูแลสุสานเนี่ยชื่อนายสนมผิวบาง ยังไง
อายุของผู้ดูแลสุสานเนี่ยเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะครับ
เขาบอกตนเนี่ยเป็นสับปะเลอแล้วก็เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิกุศลวิเศษชายชาญ
เขาดูแลพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยที่เป็นป่าช้าเนี่ย
เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นป่าช้าเก่าอยู่แล้ว แต่ทุกวันนี้คือฝังศพเด็กตายท้องกลมเนี่ยจำนวนมากมาย อืม
ปัจจุบันกลายเป็นสุสานที่ฝังศพเด็กที่เสียชีวิตตายทั้งกลมเขาว่าอย่างนั้น
ซึ่งก่อนจะทำพิธีเผาเห็นไหมเขาจะเผาไม่ได้ทันทีไงเม
ก่อนจะทำพิธีเผาเนี่ยจะต้องนำคนตายเนี่ยไปผ่าท้องน้อง แล้วก็เอาลูกออกมา
เอาลูกออกโดยตนเนี่ยจะเป็นผู้ผ่าท้องแม่พวกนั้น
อืมก็คือผ่าศพแล้ว ถูกต้องเป็นเขานี่แหละเป็นคนที่ผ่าศพผ่าท้อง
แล้วก็นำเด็กออกมาเมื่อนำเด็กออกมาปุ๊บก็จะไปฝังไว้ที่สุสานที่ตอนนี้มันทะลุร้อยศพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนแม่ของเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยเมื่อผ่าเอาเด็กออกจากท้องแม่แล้ว
ญาติก็จะนำศพไปประกอบพิธีตามศาสนา ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านมีความเชื่อก็เลยได้มาบนบานสารกล่าว
ปุ๊บรังไข่หล่นเลยอะ ครับผม สงสัยจะของจริงนะ รังไข่ร่วง
ที่นี่จังหวัดแรมด อ่างทองนะฮะ เอออ่างทอง
มาหกปีไม่เป็นไรเลยเนาะจะเข้าปีที่เจ็ดแล้วเนาะ

ใช่แต่เมื่อกี้นักข่าวไปถ่ายรูปมาคือถ่ายกลางคืนด้วยไง
มีเสียงคุณลุงไหมอยากให้ฟังเสียงคุณลุงเขาสักนิดนึง

ก็จะบอกว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนที่แบบว่า
เป็นคนที่ผ่ามันตามความเชื่อคือเด็กยังเอาไปเผาไม่ได้เลย
เพราะว่าเขาตายในท้องอะลองไปฟังเสียงคุณลุงดู
มีเหล็กทั้งหมดเลยที่ไม้ที่ปากเงินเหล็กที่ฝังมาฝังไว้ที่นี่ทั้งหมด
รูปปั้นพวกนี้ที่เขาขอ ไปเอามาไปเช่ามาจากไหนก็แล้ว
แต่เอามาพอเสร็จเราเลี้ยงไม่ได้แล้วมาขอสำเร็จเขาค่อยให้
นี่ของนี่สำเร็จแล้วเขาถึงมาให้นะไม่เชื่อจะลบหลู่มันนี่มันของจริงนะ โอ้
เป็นคนที่แบบว่าสำเร็จแล้วถึงจะมาถวายไม่ใช่ตรงนั้นมีด้วย
นะทีมงานบอกว่ามันหลุดอยู่แล้ว แต่ก็แปลกนะฮะไม่หลุดข่าวอื่นนะมันหลุดข่าวนี้นะ นี่เดี๋ยวกลับมาเมื่อรักปลอมๆที่เอาใจแฟนคลับกลายเป็นรัก
ละครเรื่องใหม่ใครพาดพิงคนอื่นเสียหายเชิญไปสารคนเดียวนะจ๊
อันนี้คือเจ๊มอยร้อยแปด

ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ ไปส่องความ
อันนี้ที่เรากำลังจะพูดนี่คืออีกอันหนึ่ง

ก็คือคงจะต้องเล่นละครด้วยกันอะไรอย่างนี้เนาะ
กลายเป็นรักจริงนอกจอ
แต่สุดท้ายรักกลับถูกทรยศ

ไม่ใช่มีโรคหลายใบ
ล่าสุดนางเอกร่างเพียว
บอกทางช่องว่าจะไม่ร่วมงานกับพระเอกคู่จิ้นคนนี้อีก

ใช่ไหมก็ลองคิดดูว่านางเอกกับพระเอกที่เขาแบบว่า
จิ้นกันเหรอตอนนี้ จิ้นกันไปแต่ก็จิ้นกันนานแล้วมั้งคนนี้

เราไปนี่ดีกว่าชาวเน็ตต้องทำการบ้านอย่างหนักเลยทีเดียว

เจ๊มอยร้อยแปดออกมาเมาส์พฤติกรรมของนางเอกคนสวยคนหนึ่ง
ที่ไม่น่ารักเพียงแต่ถูกเตือนว่า

ไม่พอใจทำกิริยา

แล้วยังอ้างว่าเป็นทีม

ข่าวลือเรื่องมารยาทที่ไม่งาม

แต่ความสวยของเธอเนี่ยก็มีพระเอกมาติดตรึมเลย
วอแหวนนอหนูบ่อใบไม้
บางคนบอกว่าตอนนี้กำลังมีละครอยู่อีกด้วย
เอาเป็นว่าใครเป็นนั้นก็ต้องไปลุ้นจากเจ้าตัวเขาพูดกันเอาเองแล้วกัน

วนแล้วก็มอีก

เขาบอกแยกมีทั้งวอแหวนนอหนูบ่อใบไม้

ฉันรู้โอ้ฉันรู้เยอะเลย
นี่ไงถึงบางอ้อเลยเคยได้ยินข่าวตอนนั้นเรื่องกับผู้จัดไหม
นิสัยที่ผู้จัดละครออกมาด่า

ละครตอนนั้นนะฮะดูมีสองภาคช่องน้อยสี

ชอบตอนเล่นละครเป็นพรีเซนเตอร์ยาสระผมด้วยถูกไหมหรือเดาผิดวะเนี่ย
ฉันรู้และฉันรู้ด้วยว่างานไหนเพราะฉันเพิ่งไปมาว่ะนางบอก
ใบ้เลยว่างานจัดที่ใบเทคบางนาที่ไม่กี่วันมานี้
บอกว่านี่ก็ยังงงว่ากลับมาเล่นละครล่าสุด
เล่นได้ร้ายสมหน้าตาเลยทีเดียว แต่ผัวฝอ นางก็หน้าตาดีนะ
หัวฝอนางก็หน้าตาดีนะเป็นเอฟซีนางอยู่เพราะนางหน้าหวานว่ะ
เคยเจอน้องเข้าที่งานการกุศลที่ภาคเหนืออารมณ์ดีมากทั้งที่ตื่นเช้ามาก
แล้วก็เอามือถือไปถ่ายเซลฟี่กับตัวเองนิสัยดีสวยน่ารักมากค่ะ
ไม่ได้เป็นแบบที่ข่าวเลยอืมอาจจะเป็นจังหวะวันนั้นหรือเปล่า
วันนี้หลังละครช่องสามอย่าลืมดูกำลังสนุกเลยจ้ะเขาก็บอกอย่างนี้
ถ้าเป็นคนนี้เคยเป็นข่าวมาแล้วนางก็ไม่เปลี่ยนนิสัยเนอะ

เออนะครับผมต่างนานา
ตอบแบบไม่ลังเลตั้งแต่อ่านยังไม่จบเลย
ประวัติความเยอะของนางมีทั้งเรื่องผิดเรื่องถูกถูกกล่าวขามาจนถึงบัตรนี้ไข้วะ

วนม วนนานมากตอนนี้เพราะนึกไม่ออก วนนานมาก ครับผม วนมเนี่ย ครับผม
วะ เก็บไปคิดเป็นการบ้านที่บ้านแล้วกัน เราจะได้ไปต่อเพราะเรามึนอยู่ ของพี่วิงวิงนาน
อันนี้วิง ครับผมนะฮะยังไม่รู้เลยอะคุณผู้ชมก็สามารถเดาได้นะ นะครับผมนะฮะแต่ก็รอลอกดีกว่าเดี๋ยวจะไม่สั่นละ ใครยังไม่รู้ค่ะ
ครับผมตรงนี้ไปถึงเรื่องราวของพี่ฮายอภาพรบ้างดีกว่านะครับผมนะฮะเจอเต่ากลางถนนครับ
ทำไมอะ นะครับผมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวได้เดินทางไปทำบุญทอดกฐินครับ
ในระหว่างทางเนี่ยได้เจอกับเต่าตัวหนึ่งกลางถนนเนี่ย นะครับพร้อมกับระบุแคปชั่นว่า
สงสัยจะมีโชคลาภเจอเต่ากลางทางซึ่งในขณะที่ยกเต่าขึ้นมาดูที่กระดองนั้นเนี่ย
ก็แฟนคลับต่างก็ส่องเลขกันไปครับแล้วก็ขอเลขป้ายทะเบียนรถของพี่ฮายครับ
บางคนเห็นตัวเลขที่กระดองโผล่ขึ้นมาทันทีเลย
เราต้องพอสอะไรบางช่วงไงเราถึงจะอาจจะได้เห็นบ้าง

อ่าถูกต้องนะครับผมแล้วคันนี้เคยให้โชคมาแล้วด้วย
อ๋อ ช่วงหลัง นะ จริงนะฮะ รถใหม่นางเหรอ

อ๋อออกมาใหม่ตรงนี้นะครับ
อะวันนี้คุณซีริต้าทำบุญวันเกิด สามสิบเก้า ปีค่ะ
แฟนก็ไปทักอู้ท้องสี่เดือนทำไมสวยขนาดนี้
แต่งงานกันไปเรียบร้อยแต่ความหวานไม่เคยลดลงทีเดียว
สำหรับคู่นี้นะคะคุณซีริต้ากับคุณกรนโรงเดช
ตอนนี้ก็พี่ริต้าเองก็อายุคันกว่าสี่เดือนแล้ว

แล้วก็บรรดาเพื่อนไปร่วมทำบุญเนื่องในวันครบ

เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตแล้วก็ลูกน้อยในท้องด้วย
แต่แบบไม่พูดถึงคงไม่ได้กับออร่าของคุณแม่
ที่ยังสวยเปล่งปังสวยตลอดจริงจริงผู้หญิงคนนี้อืม
ด้านคุณกรก็อยู่เคียงข้างภรรยาไม่ห่างนะ
สี่เดือนสวยฉ่ำมากคุณแม่
นะฮะนี่ขนาดท้องอยู่สวยมากนะฮะนะครับผมแม่ลูกต้องหล่อสวยแน่เลย
เหมือนเจ้าหญิงเจ้าชายเนอะ คู่นี้เนอะอืม
เดี๋ยวกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อพักโฆษณาสักครู่ฮะ

เราไปที่พลอย ข่าวน้องมัวแต่ทาครีมอยู่
เพราะว่าที่ตอนนั้นเขามารีวิวบ้านที่เขาซื้อที่เชียงใหม่มั้ง ใช่แต่กลายเป็นว่ามันไม่ได้จบแค่ตรงนั้น
เรื่องราวต่อเนื่องมาอีกคือโดนฟ้องห้าสิบล้านคุณพลอยชิดจันทร์
คือเรื่องของเรื่องตอนนั้นนางไปรีวิวบ้านที่นางซื้อเองนะ
นางซื้อบ้านของนางเองปรากฏว่านางไปให้เขาเช่า
แล้วก็นางก็ต้องกลับไปซ่อม ไปรีโนเวทเพราะว่าทุกอย่างพังหมดเลย ไปรีโนเวทใหม่
ทั้งที่หมู่บ้านนั้นนางซื้อหลังที่แพงที่สุด
ถูก ปรากฏเรื่องราวมันเป็นยังไงน้อง
คือสืบเนื่องจากว่าคุณพลอยชิดจันทร์เนี่ยทำคลิปบุกบ้านราคายี่สิบล้าน
แล้วก็มีการแชร์ประสบการณ์จริงโดยชี้ให้ดูแบบจุดบกพร่อง
ว่าจะเป็นเรื่องบ้านรั่ว เอ่ย เชื้อราขึ้นจนต้องซ่อมแซม อือ ฮึ
หรือว่าซ่อมต่างนานาเนี่ยนะคะ
เขาก็พูดจริงผ่านทางยูทูปช่องของเขาเอง
แต่จู่คลิปดังกล่าวถูกลบออกไป
ล่าสุดเจ้าตัวก็เลยได้โพสต์ภาพหมายเรียกจากศาล
ถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายห้าสิบล้านบาท
จากกรณีนี้นะคะโดยเผยว่าหลายคนถามกันมาว่า
คลิปหายไปไหน ด้วยความเคารพต่อคำสั่งจากศาลอืม
พลอยได้ระงับการเผยแพร่วีดีโอคลิป
บุกพาไปดูบ้านยี่สิบล้านที่ซื้อเอาไว้
ทั้งหมดในคลิปเนี่ยเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับบ้านของเรา
เราแชร์เพื่อให้คนดูที่ติดตามรายการ
ได้ประโยชน์ความรู้ไม่ได้มีเจตนาจะว่าร้าย

ซื้อบ้านมาสี่หลังราคาไม่ได้น้อย
เจอเรื่องแบบนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดว่าเราโพสต์ความจริง

เรียกค่าเสียหายห้าสิบล้านบาท

ไม่รู้ว่าที่เราทำเนี่ยมันมีความผิดด้วยเหรอ
ในฐานะผู้บริโภคคนหนึ่งที่เขาซื้อบ้านมา
แล้วมันเกิดปัญหาตั้งแต่ปีแรก
ยังไม่ได้เข้าอยู่จนถึงตอนนี้เนี่ย

ปัญหามีไว้แก้บ้านก็ต้องซ่อม

เพราะจริงถามว่าคนเป็นดารา
ส่วนหนึ่งก็เป็นผู้บริโภคคนหนึ่งเหมือนกัน
แล้วถามว่าการที่เขาจะไปถ่ายคลิปในบ้าน
ที่เขาซื้อเองด้วยแล้วเขามีปัญหานี้

เมย์ก็จะรู้สึกแบบนี้เพราะเหมือนบ้านซื้อมา

คือเราอาจจะแบบว่าซื้อมาแล้วเราอยากจะบอกว่า

อาจจะอาจจะไม่ได้แบบเจาะจงที่อยากจะไปแบบว่า

ปัญหาคือมันอาจจะต้องดูอีกว่าแบบ
เรามีการระบุหรือเปล่าว่ามันคือที่ไหน

มันก็อาจจะหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ไม่รู้แล้วเมย์ก็ไม่รู้เรื่องกฎหมายว่ามันจะยังไง

แปดสิบล้าน เพราะว่า พี่น้องของแฟน เนี่ยมาอยู่ ด้วยคือ พี่ยังไงเขาก็ต้องรู้สึกเปล่าเอาจริง

อันนี้หมู่บ้านที่กรุงเทพที่รถเมย์มีค่ะ

ไม่ใช่คนละอันอันนี้อีกอันนึง

เป็นไงมีปัญหาเหมือนกันใช่ไหม

ถึงปกติมันจะมีประกัน
ปกติหมู่บ้านก็จะมีประกันโอเคปีแรกบ้างสองปีจบก็มี
หลังจากนั้นเขาจะไม่ไม่ทำอะไรให้แล้ว ไม่ดูแล้ว
แต่บางหมู่บ้านบางโครงการก็น่ารักแบบว่า
เฮ้ยสองปีผ่านไปแต่เรายังไม่ได้อยู่
แล้วมันเกิดปัญหาจริงที่ไม่ใช่เฉพาะบ้านเรา

อันนี้มันจะจบเราก็จะไม่พูดอะไรถือว่าเขาก็น่ารักอะไรอย่างนี้
เอ้าไปแม่เปิ้ลไอลินกันบ้างฮะ
ไอลินหลังจากที่แบบว่าโดนชาวเน็ตคอมเมนต์
แวะว่าเป็นดาราตลาดล่างนางโกรธโกรธ
ไปด่านางว่านางเป็นดาราตลาดล่าง
ล่าสุดเปิ้ลเนี่ยได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊คส่วนตัวระบุว่า
นี่คือสิ่งที่คนอย่างเราไม่สมควรได้รับ
คนที่นอบน้อมให้เกียรติต่อคนรอบตัวทุกอาชีพ
คนที่คอยระวังการใช้สัพพนาม
เรียกคนอื่นมาตลอดชีวิตเกิดมาไม่เคยเรียก
รอปภทุกครั้งเรียกแม่บ้านเรียกคุณป้าทุกคำ

ขอประกาศฟ้องรวมสิบรายชื่อ
นางฟ้องเขาคนละล้านค่ะ

กล่าวหาละเมิดดูหมินดูถูกสร้างความเกลียดชัง
เตรียมตัวหาตารางขึ้นศาลไว้เลยนะจ๊ะ

โดยทนายความชั้นหนึ่งคนเดียวกับที่ฟ้องทัวร์นางเอกค่ะ
รายชื่อทั้งหมดโดนตรวจสอบประวัติแล้ว
อยู่แล้วตอนนี้สิบคนรอหมายสารได้เลยนางบอก
หมดยุคดาราเป็นพรมเช็ดเท้าแล้วค่ะ

ท่านผู้ชมฮะติดตามไทยรัฐนิวโชว์
การเมืองค่อนข้างจะร้อนแรง
รวมไปถึงทุกจังหวัดเตรียมรับมือ

หลังเคารพธงชาติไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ